คุณผู้ชมมาดูเหตุระทึกกันหน่อยนะคะผู้ชายคนนี้เขาคลั่งค่ะ
ไม่รู้ไปโดนอะไรมานะฮะขโมยรถแบ็คโฮค่ะคุณ
จากสวนมะนาวแล้วก็ขับไปตามถนนตำรวจก็ไล่กวด
พยายามที่จะไปจับค่ะแกใช้แขนของรถแบ็คโฮล
กวาดรถตราโล่ของตำรวจลงตกคลองไปเลย บังคับมือตักเนี่ย
โอ้โหเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเลยนะฮะ ไปดูคลิปนี้กันหน่อยค่ะ
นี่ครับนี่ครับจริง ๆ ด้วย จริงๆครับ จริงๆครับนี่ครับ พี่เออย่าเข้าไปดิ ถอยหลังหลบผมหน่อยครับ
ข้างหลังถอยหลังหลบหน่อยครับ
ไปกิดก่อน ถอยไม่ได้ครับ
ยิงเลย ยิงเลยครับ

แมคโครครับแมคโคร
พี่เอจะไปทำไมเดี๋ยว ปัดโทรถคันนี้ก็จะออก
นี่ครับรถตำรวจกำลังจมไปครับนี่ครับ
รถตำรวจทั้งคันเลยครับ มาเขี่ยรถตำรวจทิ้งเลยครับ
แล้วก็มี มอเตอร์ไซค์ที่เขายกมาใส่ใส่ใส่รถแบ็คโฮมาครับ
ไอ้ใส่คุกกี้แมคโครมาจนเจ้าหน้าที่ต้องยิงปืนสกัดแล้วก็ยังไม่ยอมหยุดนะครับ
เรียบร้อย โดนไปแล้วครับ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้โหนี่เป็นเหตุระทึกเลยนะฮะ ใช่ค่ะด้วยความเคารพ
ฉันเป็นห่วงคนถ่ายคลิปแล้วก็คนภาค
เพราะว่าตอนที่ตำรวจเนี่ยไล่สกัดจับคนขับรถแบ็คโฮชายคลั่งคนนี้
ได้มีการยิงปืนสกัดด้วยนะคะนะก็กลัวว่าเขาจะโดนลูกหลงนะคะ
แต่ว่าก็ปลอดภัยดีค่ะตำรวจค่ะบอกว่าสุดท้ายแล้วไม่ไหวจริง
จำเป็นต้องระดมยิงเข้าไปที่รถแบ็คโฮนะฮะรถคันนี้ถูกกระสุนแผงขับบังคับรถ
ส่งผลให้ระบบการบังคับรถเนี่ยชำรุดรถไปต่อ ไม่ได้ครับ
แต่ว่าคนร้ายยังอยู่ในรถค่ะไม่ ยอมลงมา เออ รถสิ้น รถเนี่ยสิ้นฤทธิ์แล้วนะฮะ
แต่ผู้ก่อเหตุเนี่ยยังไม่สิ้นฤทธิ์นะฮะ ค่ะแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยไม่รู้ด้วยว่าคนขับรถ
คลั่งคนนี้เนี่ยเขาโดนกระสุนปืนไปด้วยหรือเปล่านะคะ
เหตุระทึกนี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้สักประมาณช่วงบ่ายสามบนถนนคลองแอลหนึ่ง
มุ่งหน้าคลองสิบในอำเภอคลองน้องเสือจังหวัดปฐุมธานี
พอเหตุการณ์สงบลงค่ะเสียงคนอยู่ในรถแบ็คโฮลเนี่ย
โกนออกมาบอกว่ายอมแล้วยอมมอบตัวแล้วแต่ขอให้ตำรวจอย่ายิง
แล้วก็อย่าวิสามันฆาตกรรมนะคะ ส่วนนี้รถของตำรวจนะฮะ
ที่ถูกกวาดตกน้ำตกท่าตกคูไปนะฮะ ค่ะเมื่อเปิดประตูรถแบ็คโฮออกมานะคะ
ที่นั่งคนขับพบชายวัยกลางคนไม่สวมเสื้อเนี่ยค่ะครับ
นุ่งกางเกงขาสั้นลักษณะตื่นกลัวนะคะแล้วก็มีแฟนสาวของผู้ชายคนดังกล่าวเนี่ย
มานั่งมาด้วยตำรวจเกลี้ยกล่อมให้ทั้งคู่ลงมาจากรถ
แต่ว่าชายวัยกลางคนยังมีอาการคือคลุมคลั่งแล้วก็บอกว่า
เดี๋ยวจะรีบขับรถไปรับลูกตำรวจต้องเจรจาพักใหญ่อะค่ะ
ชายคนดังกล่าวจึงยอมลงมาทราบชื่อต่อมาก็คือผู้ชายคนนี้
ชื่อว่านายรุ่งนิรันดิ์สงสารอายุสี่สิบสองปี
ตำรวจควบคุมตัวไปโรงพักนะคะพอถึงโรงพักปุ๊บตำร
นำตัวไปตรวจหาสารเสพติดคุณคิดว่ามีไหมมีไหมฮะ
พบว่ามีสารเสพติดในปัสสาวะค่ะปัสสาวะสีม่วงนะคะ
เพราะว่าเสพยาบ้ามาตำรวจก็เลยมีการแจ้งข้อกล่าวหาคือ
ลักทรัพย์สองทำให้เสียทรัพย์แล้วก็ต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงาน
นำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
พอไปตรวจสอบในรถแบ็คโฮค่ะคุณผู้ชมพบรอยกระสุนทะลุกระจก
ใกล้กันมีรถจักรยานยนต์เสียหายอีกหนึ่งคันภายในคลองมีรถของตำรวจค่ะ
รถกระบะแบบสี่ประตูนะคะของโรงพักหนองเสือ
จมน้ำเกือบมิดคันเลยนะคะเนื่องจากว่าถูกแขนของรถแบ็คโฮเนี่ย
เหวี่ยงใส่จนรถของตำรวจเนี่ยตกคลองนะคะเคราะห์ดีมาก
ที่ตำรวจเนี่ยหลบหนีออกมาได้ทันมิฉะนั้นแล้วอาจจะมีคนเจ็บนะคะ
ทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับนายธนกฤษอายุสามสิบหกปี
คนดูแลสวนมะนาวเล่าให้ฟังบอกว่าคือเจ้าของสวนเนี่ย
เช่ารถแบ็คโฮคันนี้มาขุดลอกร่องน้ำแล้วก็จ้างผู้ชายคลั่งคนนี้
นายรุ่งนิรันดิ์เนี่ยนะคะให้มาขับรถแบ็คโฮ
จ้างมาแล้วสามวันก่อนเกิดเหตุเห็นนายรุ่งนิรันดร์เนี่ย
กำลังขับรถแบ็คโฮลออกจากสวนคือในปุ้งกี่ของรถแบ็คโฮลค่ะ
มุ่งกี่มีมีรถมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านด้วยนะคะ
คือเขาตักมาด้วยคุณเขาตักรถจักรยานยนต์เอามา
ด้วยแล้วมันค้างอยู่ตรงมือตักเนี่ยนะฮะ
คุณธนกฤษตัดสินใจโทรแจ้งกับตำรวจนะคะทีนี้อีกหนึ่งคนที่เราไปสอบถามพูดคุยด้วยก็คือ
นางพรมนีสงสารอายุยี่สิบเจ็ดปี
เป็นภรรยาของผู้ต้องหาบอกว่าเมื่อวานนี้ตนเองอยู่กับสามีบนรถ
ซึ่งสามีมีอาการเครียดอยากจะกลับบ้านย่านคลองเจ็ดที่คลองหลวงปฐุมธานี
แต่นายจ้างเนี่ยไม่ให้กลับสามีก็เลยขับรถแบ็คโฮลกลับนะคะ
สามีได้มารับจ้างขุดร่องสวนประมาณแปดวันแล้วแล้วก็ถูกนายจ้างกล่าวหาว่า
สามีเนี่ยเอาน้ำมันของรถแบ็คโฮลไปขายเพื่อนำเงินมาซื้อยาเสพติดนะฮะ

อยค่ะ ไม่อยากทำงานแล้ว ครับ เขาไม่อยากทำงานแล้วพอทีนี้เขาไม่ยอมไปส่ง
ไม่ยอมไปส่งแล้วคนนี้ก็เลยแบบเกิดความเครียด อ๋อ
ไม่อยากมาตั้งแต่ทีแรกแล้ว ก็บังคับให้เขามา อ๋อ
คือไม่อยากมาทำงานตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะฮะก็มีความเครียดนะ
ค่ะเมียอยากให้มาไงทำงานเพื่อหาเงินนะคะ
ทีนี้ภูมิกับสพนเสือพันตำรวจเอก จักริด โฉสูงเนินนะคะ
บอกว่าเจ้าหน้าที่จำเป็นต้องใช้ยุทธวิธีในการยิงสายไฮโดรลิกของรถแบ็คโฮ
เพื่อที่จะทำการหยุดรถเพราะว่าตอนนั้นผู้ต้องหาเนี่ย
ทำรถกระบะของตำรวจตกลงไปในคลองแล้วก็คือยังคลั่งไม่หยุด
สุดท้ายต้องตัดสินใจยิงเพื่อสกัด
ครับ แหมรถยักษ์แขนยาวอย่างนี้นะ ค่ะ
แต่คนคลั่งคนบังคับนี่คลั่งนะฮะ